กลวยจราจรก็ขโมย
ของเขาบอกว่าจะขโมยไปทำอะไร

อันนี้ต้องเป็นความชอบส่วนตัวนะดิฉันว่า

ก็ไปตั้งเอาไว้แบบนี้มาแล้วครับนี่เห็นไหม

เออเอาไปเอาหยิบไปแล้วก็ไปเลยนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ครั้งแรกมันคือครั้งที่สาม
คนร้ายเนี่ยซ้อนรถจักรยานยนต์กันมาสามคน
มันก็เหตุการณ์มันซ้ำแบบนี้เป็นกลุ่มเดียวกันเลย
เหตุการณ์แรกที่เห็นนี่คือรถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคน

ซึ่งอยู่หน้าบ้านของนายสุรชัยหวังผล
ตลาดแกรนซอยหกตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครั้ง
คนร้ายนั่งรถเก่งมาทำทีเอ๊ะไปซื้อคงซื้อของพอจะขึ้นรถ
ไม่ได้เอาแค่ของเอากลวยไปด้วย
เหมือนเหลือไปเห็น เออเหมือนนี่นี่ซื้อของเสร็จปุ๊บ
เอ๊ยังไงดีนะ เอาซะหน่อยเออเอาไปด้วยอย่างเงี้ยฮะหยิบไปด้วยครับ นายสุรชัยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าก็ เออเอาซะหน่อย
ซื้อกลวยมาไว้เนี่ยเป็นกลวยจราจรเอาไว้ตั้งหน้าบ้าน
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อาคารพาณิชย

เขากลางวันเปิดเป็นร้านขายข้าวหมกไก่ในชุมชน
ถนนมันก็แคบรถมันก็เข้าออกเยอะก็

ก็เลยเอากลวยไปตั้งเพื่อให้คนเห็นว่ามันมีรถจอดอยู่นะ
ระวังหน่อยนะแบบนี้นะฮะไม่ให้ไปเฉียวชน
แต่ดันมาถูกขโมยแปลกมาก
ขโมยกลวยจราจรนะสามครั้ง
ก็เลยไปแจ้งความเพราะว่ากลัวว่าถ้าปล่อยแบบนี้ไปเนี่ย
อาจจะไม่ใช่แค่กลวยหายอย่างอื่นคงจะหายนะฮะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
เนื่องจากว่าอยากรู้ว่าขโมยไปทำอะไร
เจ้าของร้านก็อยากรู้เราก็อยากรู้ว่าขโมยไปทำไม
ซึ่งบริเวณนี้นะส่วนใหญ่ก็ตั้งกลวยไว้หน้าบ้านนะ
ไม่ขโมยแต่มาเจาะจงเอาของเนี่ยร้านเนี้ย
สีมันสดแล้วมั้งมันยังใหม่อยู่มั้งอะไรอย่างนี้นะ
ก็เอาไปนะฮะขโมยมาเนี่ยสุดท้ายถูกรวบได้ของกลางในมือเลยครับ

อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยเขามีการเรื่องของกรวยเนี่ยนะฮะ
ยังจับไม่ได้นะแต่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์จับได้แล้ว
ขโมยอะไร หน่อไม้ เอออันนี้ครั้งที่สามเหมือนกัน
ถูกจับได้คาหนังคาเขานี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นายมะหมูดคำวิจิตรนะฮะถูกรวบตัวได้
กลางในมือเขามีของกลางอยู่เป็นหน่อไม้สดหนึ่งหน่อนะ
นายสันติสนิทใจผู้เสียหายเป็นคนจับกลุ่มได้ขณะที่เข้าไปก่อเหตุ
ในสวนไผ่ในพื้นที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก่อนแจ้งตำรวจคุมตัวไปสอบสวนผู้ต้องหาก็สารภาพว่าขโมยไปขายต่อนะครับ
หน่อไม้ที่ขโมยไปเนี่ยเป็นหน่อไม้เขาเรียกว่าไผ่
เป็นพันธุ์กิมซุงไต้หวันนะครับมันเป็นไผ่หายาก
เจ้าของเขาเนี่ยไม่ได้ปลูกไว้กินนะแต่ว่าเขาจะเก็บ
เก็บน้ำจากต้นไผ่เก็บลำต้นเก็บใบแล้วก็ไปขายแทนนะฮะ
นายคนนี้ก็เลยขโมยหน่อไม้เข้าไปหนึ่งหน่อเอาไปขายนะฮะ
ทั้งกรวยทั้งหน่อไม้มันก็แหลมเหมือนกันนะ
อยากเห็นหน้าคนจับขโมยกลวยให้หน่อยเถอะ
เป็นดิฉันจะแปะป้ายไว้ตรงกรวยที่ตั้งไว้หน้าบ้านบอกว่าไปหาซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่
คือน่าจะเป็นความชอบส่วนตัวนะยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปทำอะไรได้บ้าง